ช่วงนี้นะคะคนบันเทิงก็ลั่นระคังวิวากันเพียบเลย
ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้คุณเอมปลาการแล้วก็หวานใจของเขานะคะ
เข้าพิธีมั่นกันนะคะโอ้โหแบบสมศักดิ์ศรีอะ
บ้านเขารวยคุณผู้ชม ใช่นะคะก็บรรยากาศอย่างที่เห็นค่ะนะคะ รวยชนรวยงาน
คุณเนมกัสโนว่าเนี่ยค่ะนำขบวนขันหมากไปสู่ขอเจ้าสาวคนสวยตระกูลดัง
ไฮโซป้อนะคะสารชาค่ะฤดีสุนันค่ะ
เข้าพิธีตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยไปเมื่อสายเมื่อวานนี้ค่ะ
หลังปลูกต้นรักกันมาราวสิบเดือนแล้วก็ที่สำคัญมีพยานรัก
เป็นลูกสาวในท้องของเจ้าสาวที่ตอนนี้อายุคันประมาณสี่เดือนด้วยนะคะ
ส่วนงานฉลองสมรสจะจัดขึ้นในวันจันทร์หน้าวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ
ที่สยามคิมเพนสกี้ห้างดีห้างดังโรงแรมใหญ่มากเลยนะคะ
ก็ทางบันเทิงไทยรัฐก็ขอแสงความดีด้วยนะคะ
แจ๊กกะรีนไม่ได้ไปนะคะในงาน มั่นแต่ว่าจะไปงานแต่งแน่นอนนะคะ